คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการสวดอภิษฐรรมศพของนักแสดงและผู้กำกับมากฝีมือ
คุณตัวสรรยูในค่ำคืนสุดท้ายนะคะเมื่อวานนี้ค่ะที่สาราเศรษฐีวัดนาคปรกเขตภาษีเจริญ
ทางครอบครัวได้จัดพิธีเป็นการภายในนะคะโดยให้สื่อเก็บภาพอยู่บริเวณรอบนอก
และแม้ตลอดทั้งเย็นจะมีฝนโปรยปลายแต่บรรดาคนรักพี่ตัวทั้งในและนอกวงการบันเทิง
ก็เดินทางมาอย่างเนืองแน่นไม่ว่าจะเป็นออฟพงพัฒน์แอนทองประสม
นัทมีเรีย อ้ำอธิชาติ จิ๊บวสุ จ๊ะจ๋าพิมรตา และจิ๊บปกฉัตร
เพื่อร่วมแสดงความอาลัยพี่ตัวในคืนสุดท้ายของพิธีสวดอภิษฐรรมศพค่ะ
โดยในช่วงบ่ายวันนี้นะคะเวลา สิบห้านาฬิกา
จะมีพิธีทางศาสนาและการแสดงความอาลัยต่อพี่ตัว
จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพตัวสรัญยู
เพื่อส่งดวงวิญญาณของนักแสดงผู้ล่วงลับไปสู่สวรรค์
ซึ่งทางวัดก็ได้จัดพื้นที่รองรับผู้ที่จะมาร่วมไว้อาลัย
พร้อมจุดคัดกรองตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อีกด้วยนะคะ

เราจะมีภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งในบันเทิงไทยรัฐค่ะ